คุณผู้ชมครับใครเคยเจอแมลงก้นกระดกหรือว่าด้วงก้นกระดกหรือว่าด้วงปีกสั้น
กัดแชร์ประสบการณ์มาได้ คุณโยยศวดีจำได้ใช่ไหม
เธอเป็นนางแบบชื่อดังแล้วตอนนี้เธอก็มาฟิตร่างกายเป็นไอดอลของผู้หญิงหลายคนนะ
เธอไปเจอด้วงก้นกระดกหรือว่าแมลงก้นกระดกเนี่ยกัดเข้าคุณผู้ชมโอ้โหปวดแสบปวดร้อนมาก ครับ
นะฮะเธอบอกว่าทรมานอยู่หลายวันทีเดียวนะฮะล่าสุดเธอก็ไลฟ์ในการชี้แจงเหตุการณ์นี้กับคุณแจ๊กกะลีนนะฮะ
ก็ไปดูหน่อยว่าอาการล่าสุดเธอเป็นอย่างไรบ้างครับ
คือพี่นอนบนเตียงปกติ เตียงที่แบบเตียงที่บ้านเนี่ยค่ะเสร็จแล้วพี่ก็รู้สึกว่าเหมือนมีมดเดิน
คือเราเราหลับสนิทอะพอมีมดเราก็ปัดปกติเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
พี่ไม่คิดด้วยซ้ำว่าอันเนี้ยจะไปเกี่ยวกับมดคืนนั้นที่พี่คิด แต่พอผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันเพิ่งจะขึ้นลอย อืม
เพื่อนก็ทักว่าคอเป็นไรอะมันขึ้นแค่สองจ้ำเหมือนเหมือนเป็นนิ้วอะค่ะ
พี่ก็อ๋อสงสัยไปนวดมา คือก่อนหน้านั้นพี่ไปนวดมา หมอนวดอาจจะกดแรง พี่ก็คิดว่ามาจากหมอนวดพอกินยาแก้แพ้ผ่านไปอีกหนึ่งวัน
กินอะไรเข้าไปก็อยากจะอาเจียนออกมาหมดสรุปอาเจียนไปทั้งหมดสามรอบอาเจียนจนถึงเย็นแล้วก็กินอะไรไม่ได้เลยนะคะ นี่ฮะอาการหนักมากถ้าใครไม่รู้จักบางทีนึกว่าเอ๊ะมันจะเป็นมดหรือเปล่าเพราะมันสีคล้ายๆกันคุณผู้ชมนะมันเป็นแมลงขนาดเล็กมีความยาวสัก เจ็ดถึงแปด มิลได้ลำตัวมันจะสีดำสลับกับสีส้ม
เขาก็ไลฟ์คุยกันกับคุณแจ๊กเกอรีนนะฮะผู้สื่อข่าวบันเทิงของเรานี่แหละเขาบอกว่าตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นแล้วแต่ที่คอเห็นใช่ไหม
มันยังเป็นปื้นแดงอยู่นะครับ

เขาก็มาโพสต์เตือนภัยตั้งแต่แรก

ไปโดนแมลงก้นกระดกกัดโดยที่ไม่รู้ตัว

อักเสบหนักขึ้นแดงคล้ายกับ
แพ้พิษแมลงที่มันมีพิษอะไรแบบนี้

ก็ไม่ดีขึ้นฮะก็เลยไปหาหมอและเพิ่งรู้ว่าที่เกิดขึ้นมัน
เกิดจากการอาการแพ้แมลงก้นกระดกนะฮะแล้วน้ำในตัวของแมลงเนี่ยมัน
แตกออกมาโดนที่คอเธอเพราะเธอไปตบมันเข้านะฮะจึงทำให้ผิว
หนังเป็นรอยไหม้แล้วก็ปวดแสบปวดร้อนนะครับแมลงก้นกระดกเนี่ย
คุณผู้ชมครับบางคนที่แพ้หนักเนี่ยแพ้แรงมันจะมีความเป็น
ผลผู้พองคลื่นไส้อาเจียนมีไข้แต่ว่าไม่เป็นอันตรายถึงกับ
ชีวิตนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดไปสัมผัสของมันเนี่ยพิษของ
มันเนี่ยมันจะอยู่ได้แปดถึงสิบสองชั่วโมงนะส่วนมากมันเกิดจากการ
สัมผัสในการปัดหรือไปตีอะไรทำให้มันระคายเคืองผิวหนัง
เนี่ยนะฮะสำหรับคุณโยเองเนี่ยนะมีอาการตัวเย็นเขาไม่มีไข้
นะแต่เขาปวดท้องอาเจียนหลายรอบกินอะไรก็กินไม่ได้ก็อ้วกออก
มานะฮะแล้วก็มีผื่นแดงรอยแดงรอบคอสิบจุดโชคดีมันไม่กัดที่
มันก็เป็นปื้นใหญ่มากนะฮะถามว่าเอาคุณโยไปโดนมากัดจากที่ไหนอย่างไรคุณ
เลี้ยงสุนัขมากที่บ้านเขามีหลายตัวมากเลยนะ
แล้วคุณโยเนี่ยเอาสุนัขไปนอนด้วย
แล้วสุนัขของเธออาจจะไปเจอแมลง

มาจากในสวนของเธอเพราะมันมีสวนที่บ้านนะฮะ
แล้วก็ไปนอนด้วยแล้วก็ไปตอมไปไต่โดนคอเธอ

ล่าสุดไปหาคุณหมอคุณหมอก็ฉีดยาให้แล้วก็ให้ยามาทาด้วย
คุณหมอฝากเตือนทุกบ้านระวังเรื่องของแมลงก้นกระดกด้วย
ทีนี้ผมเน้นย้ำนิดนึงว่าอาการถ้าเกิดว่า
มีอาการแบบไหนถึงเรียกว่าโดนแมลงก้นกระดกกัด

คุณผู้ชมสังเกตอาการถ้าโดนอะไรกัดแล้วปวดแสบปวดร้อน
มีรอยไหม้มีตุ่มน้ำเป็นผื่นแดงลักษณะคล้ายเริมหรือว่างูสวัสดิ์เนี่ย
แต่ว่ามันจะพบเป็นรอยยาวกว่าไม่กระจุกตัว
มันจะเป็นรอยที่บริเวณแบบนอกเสื้อผ้า
บางคนแพ้มากจะบรรพุพองขึ้นไส้อาเจียนมีไข้

ถ้ามีอาการเหล่านี้สันนิษฐานเบื้องต้นว่าถูกแมลงก้นกระดกกัดเข้า
อันดับแรกคือเอาน้ำสะอาดหรือน้ำสบู่ล้างก่อน
เกลือก็ได้ล้างแผลก่อน
แล้วก็รีบเอาตัวเองไปหาคุณหมออย่างเร็วที่สุด
เพื่อไม่ให้มันแพ้หนักไปมากกว่านี้
ระวังจากเรื่องของแมลงก้นกระดกหรือว่าด้วงก้นกระดกด้วยนะครับ